สมอเรือมันขาดขณะจอดลอยลำอยู่บริเวณชายฝั่งของจังหวัดสงขลาจึงถูกคลื่นซัดครับซัดมาเรื่อยซัดมาเรื่อยแต่ลูกเรือปลอดภัยนะแต่ยังไม่สามารถเข้าไปกู้เรือได้เพราะว่าคลื่นแรงจริงๆครับ เรือบรรทุกน้ำมันลำนี้มีขนาด สองพันสามสิบเจ็ด ตันกรอสเป็นเรือเปล่าครับไม่มีสินค้าอยู่บนระวางเรือตรวจสอบในเรือไม่พบรอยทะลุอะทำไมไปดูอะก็มันเกยตื้นไปดูซิตรงไหนมีทะลุ
หรือเปล่าไม่มีฮะ สำหรับการติดตื้นของเรือเนี่ยไม่สามารถจะใช้เครื่องจักรใหญ่ไปเคลื่อนย้ายหรือเก็บกู้ได้
เนื่องจากท้ายมันติดตื้นแต่ไอ้หน้าเรือส่วนหัวเรือมันลอยครับคุณผู้ชม
คือถ้ามันติดตรงหัวเนี่ยโอเค แต่นี่มันติดท้าย แต่หน้าลอยนะฮะครับ อ๋อ
บริษัทเจ้าของเรือขอรับการสนับสนุนเรือลากจูงจากท่าเรือน้ำลึกสงขลา
ให้มาช่วยเหลือดึงเรือแต่ด้วยสภาพคลื่นลมแรงครับแรงมาก
จึงไม่สามารถดำเนินการได้ ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสอง
ตอนนี้พร้อมสนับสนุนนะครับเรือลากจูงได้ตามคำร้องขอเลยนะครับ
บริษัทเรือจะประเมินสถานการณ์ สภาพคลื่นลมด้วยเพื่อวางแผนการกู้เรือต่อไป
หลังจากคลื่นลมให้มันสงบลงกว่านี้สักหน่อยเถอะครับ